ต่อกันที่เรื่องของการปลูกพืช
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์
เขาปลูกพืชกลับหัว
มีประโยชน์แบบไหนและกลับหัวแบบไหน

เป็นต้นมะเขือเทศที่เจริญเติบโตงอกงาม
ออกมาใต้กระถาง

เราก็ไปดูด้านบนกระถาง

ซึ่งด้านบนเป็นผักสลัดที่ปลูกไว้

เป็นวิธีการปลูกสองต้นพร้อมกันนะคะ
ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
โรงเรียนอุตรดิษฐ์ดรุณี
เขากำลังดูแลรดน้ำพรูดินขมักเขม่น
เป็นความดูแลของอาจารย์สุปรานีเลิศวิริยเดช

อาจารย์บอกว่าการปลูกพืชกลับหัว
เป็นการสอนให้นักเรียนทราบถึงวิธีการปลูกพืช
ผักแบบสวนทางแรงโน้มถ่วงของโลก
ซึ่งถือว่าเป็นการปลูกพืชอีกหนึ่งวิธี
ที่จะทำให้พืชมีความแข็งแรง

ได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์อีกหนึ่งท่าน
ก็คืออาจารย์มนชัยปานทูบ

ในการให้ครูฝึกสอนแนะนำการปลูกพืช
แบบกลับหัวอย่างได้ผลภายใต้แปลงเกษตรของโรงเรียน
มุ่งมั่นให้นักเรียนได้ศึกษาการเจริญเติบโตนะ

ซึ่งอาจารย์บอกว่าอยากจะให้วิชานี้
นักเรียนนั้นนำไปเป็นความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้
ปลูกพืชให้คุณพ่อคุณแม่ทานก็ได้ในพื้นที่เล็กๆของบ้านนะคะ